คุณผู้ชมคะสองมือเท้าสะเอวแล้วบอกเลยว่าสุดปัง
เมื่อวานนี้เปิดตัวกันไปแบบยิ่งใหญ่อลังการ
สมคำร่ำลือนั่นเองนะคะสาวงามเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
ตบเท้าประชันโฉมให้แฟนได้ติดตามกันด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะเขาเปิดประเดิมการเปิดตัวกันไปด้วยแฟชั่นโชว์
ชุดพิเศษกับชุดผ้าไทยในคอนเซ็ปต์ถิ่นฐานบ้านเกิดค่ะ
บอกเลยว่าดีไซเนอร์แต่ละจังหวัดเนี่ยงัดฝีไม้ลายมือ
เนรมิตชุดของนางงามได้เลิศสมกับมงกุฎสุดๆ
โอ้โหผ้าไทยนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วแบบสวยมากเลยนะคุณเนาะ
แน่นอนว่านอกจากการเดินอวดโฉมด้วยชุดผ้าไทยแล้ว
ไฮไลท์ที่ทุกคนเฝ้ารอก็คือการแนะนำตัวที่สาวงามต้องใช้เสียงสูงปรี
บอกเลยปีนี้ไม่แพ้รุ่นพี่ปีก่อนเลยค่ะ
นักลวิทย์เจียงศักดิ์สิทธิ์มิสแครนด์งานสำนักภูมิ
ยุพลักษ์ลากูล มิสแกรนด์เพ
ชบูรณ์ มาที่ตาม
มิสแกรนด์ร้อย

สิริ

ทั้งสวยทั้งฮานะแต่ละจังหวัดเนี่ย
ก็งัดไม้เด็ดแย่งซีนกันไปนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนมงกฎปีนี้ก็อลังการงานสร้างไม่แพ้กันค่ะ
แน่นอนว่ายังเป็นมงกุฎทอง
พร้อมกับมูลค่าหลักล้านเลย
แม้จะมีอุปสรรคอย่างสถานการณ์โควิด

ฝากแฟนนางงามทั่วประเทศจับตาให้ดีด้วยนะคะ
เพราะว่านับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนค่ะ

เพราะว่าในงานเปิดตัวมิสแกรนด์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะ
เห็นผู้จัดกองประกวด Miss Universe Thailand

ถ่ายรูปแนบชิดความสัมพันธ์ดีกันสุดเลยจ้า
อกย้ำมิตรภาพใหม่ที่ประสานรอยร้าวของสองเวทีนี้
ได้เป็นอย่างดีเลยเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นเวทีระดับประเทศทั้งคู่นะคะ
สองเวทีนี้ไม่มีดราม่ายกเว้น
แฟนนางงามจะตั้งกระทู้ดราม่ากันเองอันนี้ผมช่วยไม่ได้
แต่เจ้าของเวทีไม่ได้มีปัญหากันครับ
ทำตั้งเท่าไหร่ก็ไม่มีผลเพราะสองเวทีนี้คุยกันทุกเรื่องครับ
สองเวทีนี้คุยกันทุกเรื่องแต่ถ้าปีที่แล้วนี่ก็เดือดอยู่เหมือนกันนะคะปุด
เออเอาเป็นว่าปีนี้ไม่มีดราม่าใดนะคะสองเวทีสมัครสมานสามัคคีกันดีนะคะ